มาดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามต้องตรวจสอบรถของท่านด้วยนะฮะ ครับ ค่ะใช่เลยอย่างที่พี่บุ๊คพูดเนี่ยถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก่อนออกเดินทางเนี่ยตรวจสภาพรถของท่านให้ดีก่อนออก เดินทางนะคะ แม้แต่การปั่นจักรยานเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ถ้าเกิดว่าสภาพรถไม่พร้อมดูคลิปนี้กันค่ะ ครับ ครับ

ดูสิคุณแล้วเด็กอะ อันตรายมากค่ะ อันตรายมากนะฮะ
เด็กลอยจากพื้นสูงสักประมาณสองเมตรแล้วก็มาตกแบบนั้นนะคะ
แน่นิ่งไปเลยนะคะแต่สุดท้ายปลอดภัยแล้วนะคะกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งภายในซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกนะคะ
นำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มเจม้อยวีพลัสพร้อมระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มยี่สิบเก้านาทีค่ำคืนของยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุเป็นหน้าร้านสติ๊กเกอร์ซึ่งเป็นทางลงสะพานข้ามคลอง
แม่เนี่ยปั่นจักรยานมาแล้วก็มีลูกซ้อนท้าย

ขณะนั้นเบรกของรถจักรยานคันดังกล่าวเนี่ยเกิดหลุดจากตัวรถ
ก็เลยทำให้เบรกเนี่ยมันขัดเข้าไปกับล้อด้านหน้าทำให้ล้อหน้าเนี่ยมันล็อก
แล้วรถก็เลยเสียหลักทำให้เด็กที่นั่งซ้อนท้ายแม่เนี่ย
ลอยข้ามตัวแม่ไปร่างลอยสูงสักประมาณสองเมตร
แล้วตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงเด็กเนี่ยนอนแน่นิ่งไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ
สักพักใหญ่เลยจึงลุกขึ้นมาร้องไห้หาแม่นะคะ
คนที่อยู่แถวนั้นรีบวิ่งเข้าไปให้การช่วยเหลือ
เพราะดีนะคะเด็กไม่เป็นอะไรมาก
แล้วช่วงนั้นเนี่ยคุณรถก็ไม่เยอะด้วย

ลองคิดจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้ว
แล้วรถวิ่งตามหลังมามาทับเขาเนี่ยดูไม่จืดเลยนะ
สุดท้ายแล้วกู้ภัยค่ะต้องรีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล